ยังอยู่กันที่อุบัติเหตุครับหนุ่มกาลสินธุ์จะขับรถไปหาลูกที่จังหวัดมหาสารคามปรากฏ ไอ้ ค่ะ
ตอนไปเนี่ยคุณผู้ชมมันจะมีช่วงที่เป็น ช่วงเขาปรับปรุงพื้นผิวถนนอยู่
ไปเจอรถบดถนนนะคันเบอร์เรอเลยนะเขาเสียหลักถลายไปชนครับ
ตำรวจภูทรเมืองกาลสินก็ต้องไปตรวจสอบที่เกิดเหตุเลยครับ
เป็นรถยนต์เก๋งชนกับรถบดถนนแถวถนนตัดใหม่กาลสินมุกดาหารเขตตำบลหลุบ
คนขับเก๋งเนี่ยเป็นผู้ชายนะแต่ว่าเขาไม่ยอมบอกชื่อครับ
เจ้าตัวบาดเจ็บเล็กน้อยก็ยืนอยู่ในจุดเกิดเหตุเลย
โอ้แล้วรถของเขาก็ไม่ได้รถใหญ่ด้วยนะฮะรถเล็กเลยคันสีดำคันนี้
หน้ายับเลยครับ ใกล้ๆกับรถเก๋งเนี่ยไปเจอรถบดถนนคันเบอร์เรอร์จอดอยู่
คันนี้เลยโอ้โหดูขนาดสิฮะ ใครชนเข้าไปก็น่าจะพังยับอยู่
คนขับรถเก่งก็เล่าแบบนี้เขาเนี่ยขับมาจากอำเภอกุชินาราย
จะไปหาลูกที่จังหวัดมหาสารคาม พอถึงจุดเกิดเหตุ
มันเป็นช่วงที่มีการปรับปรุงพื้นผิวถนนอย่างที่บอกไป
แต่อันนี้เขาอ้างนะ ตรงนั้นแสงไฟไม่มีคุณผู้ชม
ป้ายเตือนก็ไม่มี รถเขาเสียหลักครับหมุนถลายไปชนกับรถบนถนน
โชคยังดีเขาไม่บาดเจ็บอะไรมาก ส่วนคนขับรถบนถนนล่ะเขาว่ายังไง
เขาบอกว่าตัวเขาและคนงานก็กำลังบดอัดดินอยู่ตรงจุดเกิดเหตุนี่แหละ
เห็นแล้วนะเห็นรถเก๋งคันสีดำเนี่ยขับมาอย่างเร็วเลย
แล้วก็เสียหลักหมุนหมุนหมุนถลายมาชนรถบดถนนของเขา
ดังสนั่นเลยตอนนั้น พอรถหยุดเขาก็รีบลงมาดูคนขับก่อนมาดูว่าเป็นอะไรหรือเปล่า
แล้วค่อยมาสรุปคดีกันอีกครั้งว่าเอ๊ะฝ่ายไหนผิดฝ่ายไหนถูก
ฝั่งที่คนขับเก๋งเนี่ยบอกว่าตรงนั้นมันไม่มีป้ายเตือนเลย

นี้ต้องสืบสวนสอบสวนอีกทีหนึ่งนะครับ
ถ้ารู้ว่าฝั่งไหนเป็นคนผิดเนี่ยจะได้ให้ชดใช้ค่าเสียหายกันต่อไปครับ